เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะบอกว่ารายการเรามันเบรกข่าวนี้มันร้อนเกินไป
เบรกความร้อนแรงด้วยความน่ารักตะมุตะมิหน่อยนะคะ
ถือโทรศัพท์เนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่าอัปเดตล่าสุด
เลยนี่รูปนี้เลยน่ารักมากนะคะ
ลูกของคุณแม่อีฟพุทธธิดาศิระฉายาแล้วก็คุณพ่อต้นเติมศักดิ์ศักดาพร
นี่เบบีตัวน้อยมาใหม่เป็นน้องสาวของเด็กชายมีบุญ
หลานสาวของคุณยายเปี๊ยกอรัญญานามวงค่ะ
ชื่อว่าน้องมีตังค์
ชื่อจริงคือเด็กหญิงพิมระวีศิระฉายานะคะ
คลอดวันนี้คุณผู้ชมน้ำหนัก สองพันสามร้อยหกสิบ กรัม
น่ารักตุมุติมิเลย

คล้ายคุณตาคล้ายอาต้อยเศรษฐานะคะ
ยินดีด้วยกับพี่อีฟพุทธธิดานะคะ